รวมผลงานศิลปะทุกแขนงเลย เอามาไว้ในปราสาทสุดหรูแห่งนี้
กว้างขวางจะโออาและศิลปะจะสวยงามขนาดไหน
ติดตามคุณชดารัฐโภคธนวัฒน์ไปดูพร้อม ๆ กันเลยค่ะ
อมตะคาโซลปราสาทสูงใหญ่ที่ตั้งตระหง่านอยู่ภายในนิคมอุตสาหกรรมอมตะนคร
เป็นคฤหาสของวิกรมกรมดิษฐ์
เจ้าพ่อนิคมอุตสาหกรรมอมตะกรุ๊ปสร้างขึ้นเมื่อปี สองพัน
ภายใต้แนวคิดอาคารศิลปะจากภาคพื้นสุวรรณภูมิ
โดยมีคำนิยามคือ มั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน
ตัวอาคารก่อสร้างด้วยหินทรายเทคอนกรีตเสริมเหล็กแปดชั้น
มีความสูงเกือบ ห้าสิบ เมตร และมีพื้นที่ทั้งหมดกว่า สองหมื่นห้าพัน ตารางเมตร
โดยความพิเศษของอาคารคือถูกออกแบบมาเพื่อให้สามารถต้านแรงสั่นสะเทือน
แผ่นดินไหวและซึนามิได้เพราะออกแบบเป็นทรงกระดองเต่า
และตกแต่งภายนอกอาคารด้วยการตัดและเรียงหินทราย
ที่ด้านหน้าของปราสาทอมตะนะคะจะเห็นว่ามีภาพแกะสลักขนาดใหญ่อยู่บนกำแพงปราสาทค่ะ
ซึ่งภาพเหล่านี้คือภาพของคุณวิกรมกรมดิตและครอบครัวค่ะ
อกจากนี้ยังมีภาพแก่สลักของบุคคลที่มีความสำคัญในชีวิตของวิกรม
และผู้มีส่วนสำคัญในการสร้างอมตะคาเซิล
หม่อมหลวงเท้าเทวาเทวกุลซึ่งเป็นผู้ออกแบบอมตะคาเซิล
วิลเลียม วอเรน ผู้แปลหนังสือให้วิกรม
และชนวิทย์อนัคกุลจากบริษัทไทยโอบายาชิผู้ก่อสร้างปราสาทแห่งนี้
บริเวณอาคารชั้นหนึ่งถูกเนรมิตเป็นพิพิธภัณฑ์ที่มีชีวิต
เพื่อเป็นศูนย์กลางการจัดแสดงผลงานด้านศิลปะแขนงต่าง
มีทั้งงานจิตกรรมประติมากรรมและศิลปะแบบผสมผสาน
ซึ่งส่วนใหญ่มาจากการจัดประกวดศิลปกรรมอมตะอาร์ตอวอร์ดโดยมูลนิธิอมตะ
งานตกแต่งประดับประดาภายในอาคารสอดคล้องกับศิลปะภาคพื้นสุวรรณภูมิ
การตกแต่งด้วยรูปทรงใบโพและลายสลักตามฝาผนังซึ่งมีความละเอียดค่อนข้างมาก
ปัจจุบันยังไม่เสร็จสมบูรณ์ดีแต่คาดว่าจะแล้วเสร็จภายในปี สองพันห้าร้อย
และสามารถเปิดให้คนทั่วไปเข้าชมได้
ชดารัฐโภคธนวัฒน์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน